ตลอดตลาด
ตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมขยับมาค่ะเข้าไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันเลยจ้า
ไปดูราคาเนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะใครที่ชอบกินเห็ดมาดูราคาเห็ดวันนี้กันหน่อย
ฟาง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนู สี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็เห็ดเข็มทองอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ